คุณผู้ชมฮะต่อด้วยเหตุการณ์นี้กันหน่อยที่นนทบุรีนะฮะ
นี่ไม่ปกติแล้วไม่ใช่แล้วต้องยุ่งซะหน่อยแล้ว

คือกลุ่มผู้ชายกลุ่มหนึ่งเขาก็กินข้าวสังสรรค์กันอยู่ริมทางที่ร้านอาหารแล้วครับ
ปรากฏมองข้ามฝั่งไปเห็นผู้หญิงคนนั้นนะคุณ
ผู้หญิงคนหนึ่งเดินไปเดินมาเดินล้มเดินล้ม
ตอนแรกกลุ่มผู้ชายนี้ยังหัวเราะอยู่เลยบอกโอ๊ยเห็นคนเมาไหม

ยังคำถามแซวสักพักเห็นว่าผิดปกติ
เพราะผู้หญิงคนนี้ล้มแบบแปลกไม่น่าจะใช่คนเมา
แล้วทีนี้มีลุงคนหนึ่งเดินตามแบบติดเลยคุณ
กลุ่มผู้ชายนี้ก็เลยต้องเดินออกไปเพื่อไปยุ่งหน่อยแล้ว
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องปกตินะฮะเป็นห่วงน้องผู้หญิงคนนี้ด้วยนะครับ
ขณะที่พวกเขานั่งดื่มสังสรรค์กันนะครับ
และเห็นผู้หญิงหน้าตาดีอยู่ฝั่งนู้นแต่งตัวสะอาดสะอ้าน
เดินเหมือนคนเมาอยู่ริมถนนสามัคคีตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีนะครับ
แล้วก็ตอนแรกยังแซวกันอยู่แล้วโอ้โหเมาอะไรแบบนี้
แต่ทีนี้มองไปมองมามันไม่ใช่การเมาปกตินะฮะ
เพราะเห็นเธอหยิบขวดอะไรขึ้นมาสักอย่างแล้วก็ดม
ดมไปดมมาแล้วก็ล้มและมีผู้ชายสูงอายุคุณลุงเนี่ย
เข้ามาประคองและเดินใกล้ครับ
ทีนี้ผู้ชายคนหนึ่งนะฮะก็ต้องเอาตัวเข้าไปช่วย
ไปสอบถามจับใจความได้ว่ากำลังจะเดินกลับบ้าน
แล้วก็สอบถามลุงบอกว่าใช่ญาติหรือเปล่าลุง
ลุงทำอะไรนะฮะเพราะกลัวว่าจะไม่ใช่ญาติ

ลุงก็บอกว่าก็เห็นผู้หญิงเขาผิดปกติ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ
ตัวผู้ชายที่เข้าไปช่วยบอกว่าไม่ใช่แล้วล่ะนะ
ลุงจะเข้ามาช่วยลุงก็จะถูกมองไม่ดีนะ
ว่าจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับผู้หญิงเขาหรือเปล่า
และอีกอย่างผู้หญิงเขาแต่งตัวดีสะอาดสะอ้าน

และคุณผู้ชมเห็นในคลิปเมื่อกี้ไหมฮะ
ผู้ชายที่เข้าไปช่วยเนี่ยเหมือนดึงอะไรบางอย่างจากมือของผู้หญิง

ดึงอะไรบางอย่างจากมือของผู้หญิง
เพราะเห็นผู้หญิงคนนี้ถือขวดขวดนั้นดมไปดมมา
ผู้ชายพยายามจะเข้าไปถามว่าไอ้ที่ดมคืออะไร
ผู้หญิงไม่ยอมให้ สักพักผู้ชายก็เลยไปแย่งเลย ค่ะ
แย่งขวดเอามาดมเขาบอกมันเป็นทินเนอร์

สารระเหยอะไรแบบนี้ดมให้แบบเคลิ้มมึนใช่ไหม

มันจะเป็นใจความสำคัญของเรื่องเหมือนกันนะครับ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็หยิบขึ้นมาดมโอ้โหสูดไปทีเดียว
แบบโอ้โหมันกลิ่นทินเนอร์สารระเหยชัด

เห็นไหมผู้หญิงไม่ยอมให้เลยผู้หญิงไม่ยอมให้เลยนะ

ผู้หญิงแป๊บหนึ่งก็ถูกผู้ชายกลุ่มนี้ช่วยเหลือเอาไว้
ให้ดื่มน้ำเยอะแล้วเธอก็เดินกลับบ้านไป
คุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราอัปเดตความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
เพราะเดินทางไปพบกับนายธวัชชัยหรือว่าคุณบอยชัยมา
เจ้าของร้านตั้งเตรียมเจ๊งนะครับเป็นคนถ่ายคลิปติ๊กต๊อกนี้
ก็เล่าให้ฟังแหละฮะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหมือนที่ผมเล่าเลยแต่ฟังพี่เขาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในมือน้องอะมันมีแบบเป็นขวดนะครับเราก็เลยแบบ ขอดมดูใหม่หน่อยได้ไหม
ก็เลยบอกว่าขอ ก็เลยไม่ไหวแล้วน้องก็ห่วงก็เลยกระชากครับ
กระชากมาดมอ้าวไม่ใช่ละนี่มัน มันกลิ่นสารระเหยครับ
ก็เลยแบบเดินมาไม่ไม่ให้น้องแล้วก็เลยเททิ้งเลย
เขาแต่งตัวดีนะผมมองจากการมองอะไม่ใช่คนแบบเล่ร่อนนะครับ
เพราะว่าใส่กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบใส่ถุงเท้า
และกระเป๋าก็สะอาดสะอ้านหน้าตาสะสวย
นี่แหละฮะเขาก็เลยช่วยไงคุณให้กินน้ำเยอะ
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เดินจากไปแล้วบอกว่าจะกลับบ้านนะครับ
ผู้ชายกลุ่มนี้แล้วก็พี่ธวัชชัยเขาบอกว่า
ก็เคยเห็นน้องนะเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้แหละนะครับ
พบผู้หญิงคนนี้เธอมาสมัครงานที่
สารที่ตรวจสภาพรถเอกชนรายหนึ่งในซอยเทพนม
ก็เลยเดินทางไปตรวจสอบพบหญิงคนดังกล่าว
ทีมข่าวพูดคุยด้วยแต่คุยกันลักษณะเหมือนไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับ
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสพรัฐนาธิเบสมารับตัวน้องเพื่อไปส่งบ้าน
ทีนี้ก็จะรู้ความจริงจากที่บ้านแล้ว
เพราะเราไปพบกับแม่ของผู้หญิงคนนี้ให้ข้อมูลบอกว่าลูกสาวคือมีอาการทางจิต
ทีนี้ก็ส่งรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาอยู่บ่อยครั้ง
ระยะหลังไม่ได้ทานยาต่อเนื่องไม่มีใครไปรับยาให้มาเป็นปีแล้ว
คุณแล้วพอเป็นแบบนี้อาการมันก็เหมือนกับกำเริบไง
น้องเขาก็จะพูดคนเดียวจะชอบหนีออกจากบ้าน
นี่แม่บอกแล้วนะว่าแม่ล็อกกุญแจทุกรอบแล้วนะ
ใช่นะฮะแล้วแม่เนี่ยก็นี่คุณแม่เนี่ยพยายามดูแลลูกนะฮะ
แต่ลูกเนี่ยอ้างว่าจะเอาผ้าไปตากทีนี้เมื่อออกจากบ้านไปได้ปุ๊บ
วิ่งหนีออกไปเลยนะฮะแล้วก็ไปก่อเหตุแบบนี้
แม่บอกว่าออกไปหลายครั้งก็มีคนพามาส่งบ้านทุกครั้ง

แสดงว่าที่บอกว่าเอาผ้าไปตากจริงไม่ได้เอาไปตากอะไรหรอกคุณผู้ชม
ก็แค่จะหนีออกจากบ้านเหมือนกับเป็นเหตุผลในการอ้างออกมาแบบนั้น
ทีนี้ก็อยากจะวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำตัวน้องไปรักษา
เพื่อให้กลับมาเป็นปกติเพราะแม่ก็แก่แล้วนะฮะ
จะมีพี่สาวเขาไปรับยาให้แต่ช่วงหลังพี่สาวเขาก็ไม่ได้ไปรับยาให้
แต่คุณมันมีวิธีในการส่งยามาที่บ้านด้วยเหมือนกันนะ
จากโรงพยาบาลนะครับทีนี้หน่วยงานก็ต้องเข้าไปดูแลเคสนี้ด้วยครับ